ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งความคืบหน้าที่มีเหตุ
ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ยิงกันในตลาดสด
พลาซ่าหาดใหญ่แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ทางตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
เป็นผู้ยิงปืนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดได้รับบาดเจ็บอีกห้าคน
วันนี้นำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดสงขลา
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยเขานำอาหารไปให้ผู้ต้องหารายนี้ด้วยนะ
เพราะว่าจริงแล้วคือเขาก็ไม่ได้ต้องการอยากจะยิงหรือว่าก่อเรื่อง
แต่มันเกิดจากมีกลุ่มที่เมาแล้วก็ทะเลาวิวาส
เขาก็พยายามเข้าไปช่วยญาติเขาแล้วก็เลยใช้ปืนเหมือนกับยิงป้องกันตัว

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เลยเห็นใจผู้ต้องหารายนี้นำอาหารไปเยี่ยมด้วย
ทางพนักงานสอบสวนสพหัดใหญ่ควบคุมตัวนายไพรินนาฏเกลี้ยงอายุ สามสิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลา
ฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันค่ะ
หลังจากกลางดึกของเมื่อวานนี้
เขาก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร ยิงในธงแซ่แต้อายุ สามสิบแปด ปี
เสียชีวิตกลางตลาดสดพลาซ่าถนนรัฐกาลที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
รวมทั้งเหตุการณ์นี้ยังมีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าได้รับบาดเจ็บอีกห้าคนนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพ
พนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าคดีนี้เนี่ยต้องนับว่าเป็นคดีอุกชะกันมีผู้เสียชีวิต

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายไพรินไปฝากขังเนี่ยก็พบว่า
และปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยหลังจากผู้ต้องหาเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้
มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดพลาซ่านี่แหละ
นำอาหารไปเยี่ยมให้กำลังใจที่ห้องขังที่สพหัดใหญ่
เพราะหลายคนบอกว่าสงสารนะนายไพรินต้องตกเป็นผู้ต้องหา
เรื่องที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องขึ้นเลยคดีนี้ค่ะ
เกิดขึ้นช่วงตีสามของคืนวันที่ห้ามีนาคม ต้องเล่าย้อนไปเนี่ยนะคะ
ว่าในทงอายุสามสิบแปดปีผู้ตาย กับพวกที่อยู่ในอาการมึนเมา
ขับรถกระบะไล่คู่อริเข้าไปในตลาดสดดังกล่าว แล้วจากนั้นไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของพ่อค้า
เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันขึ้นค่ะก่อนที่ทางกลุ่มผู้ตายจะใช้มีดสปาต้าไล่ฟันชาวบ้าน
และพ่อค้าบาดเจ็บไปสองคน นายไพรินผู้ต้องหาคนนี้แหละ ค่ะ
พยายามเข้าห้ามปรามและก็เข้าไปช่วยเหลือญาติ
ซึ่งเป็นพ่อค้าที่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าถูกในทงผู้ตายกับพวกถือมีด
จะรุมเข้าทำร้ายเขาก็เลยใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่
และมีการยิงสวนออกไปด้วย แล้วก็เลยไปโดนในธงจนเสียชีวิต อ๋อ ค่ะ
และยังมีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปอีกสามคนค่ะ
หลังเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยนายไพรินหลบหนีไปก่อน
แล้วก็เดินทางมามอบตัวในภายหลังนะคะ
อันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของการใช้อาวุธปืน นะ ใช่ค่ะ